สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วในที่สุดการเมืองไทยก็เดินมาถึงจุดที่คำพังเพยโบราณเขาบอกว่า
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ ในที่สุดการเลือกตั้ง
ก็ต้องรอกกตเคาะกันใหม่อีกรอบนึง หลังจากเมื่อเดิมที่คิดกันว่า
ยังไงยังไง ตัวเลขที่ลงตัวที่สุดคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสอง
แต่เนื่องจากว่ามีเหตุปัจจัยอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ ก็ทำให้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
รองนายกวิษณุเครืองามเดินทางไปพบกับกกตเพื่อพูดคุยกันเรื่องนี้
แล้วในที่สุด กรกตก็จะต้องเคาะออกมาอีกทีนึง ว่า
เลือกการเลือกตั้งจะเป็นวันไหนแน่นอน แต่ว่าแน่นอนครับถ้าฟังจากคำพูดของรองนายกวิษณุ
เมื่อวานนี้วันพฤหัสที่ผ่านมา ท่านแถลงต้องถอดรหัสกันหน่อย
แต่ที่จับความได้ก็คือว่าหนึ่งยังไม่ปิดประตูตายที่จะเลือกเป็นวันที่ยี่สิบสี่
กุมภาเหมือนเดิม ยังไม่ปิดประตูตายนะ สอง ยังไงยังไงการเลือกตั้ง
ต้องมีก่อนการพระราชพิธีสำคัญ สาม ข้อเสนอที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ให้มีการพระราชพิธีสำคัญก่อน
แล้วถึงไปจัดการเลือกตั้งเป็นไปไม่ได้ หลักๆมีสามเรื่องแค่นี้
เอาทีนี้ลองไล่ดูทีละเรื่อง ถ้ามีการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
ถ้าจะเกิดขึ้นได้ต้องมีเงื่อนไข มีเงื่อนไขก็คือว่ากกตจะต้องประกาศ
ผลการเลือกตั้ง ให้เร็วขึ้น กรอบเดิมเนี่ยให้เวลาหกสิบวันสองเดือน
ให้กรกตประกาศผลการเลือกตั้ง แต่ถ้าประกาศผลการเลือกตั้ง
ตามกรอบเดิมสองเดือน ปรากฏว่า สภา
จะไปเปิดเอาวันที่แปดพฤษภาคม ซึ่งช่วงเวลามันจะใกล้เคียงกันมาก
กับการพิธีพระราชสำคัญ พระราชพิธีสำคัญฉะนั้น
ทำได้ไหมให้ประกาศผล
ภายในหนึ่งเดือนสามสิบวันหลังการเลือกตั้ง อันนี้ครับ
ไม่ง่ายเพราะอะไรครับ เพราะว่าในรัฐมนูลใหม่เนี่ย
รัฐมนูลใหม่เนี่ย จะทำให้ คนร้องเรียนกันมากกว่ารัฐมนูลเก่า
รัฐมนูลเก่าเนี่ย ผู้แพ้ รองผู้ชนะ
ว่าผู้ชนะทุจริตโกงอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ว่ารัฐมนูลใหม่กฎเกณฑ์กติกาใหม่ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งใหม่
ผู้ชนะก็จะร้องผู้แพ้ได้ครับ ตัวเองชนะแล้วนี่แหละ
แต่ย้อนกลับไปร้องผู้แพ้เพราะอะไรครับ
เพราะถ้ากกตตัดสินฟาวว่าผู้แพ้กระทำความผิด คะแนนที่คนไปลงให้เบอร์ผู้แพ้นั่นแหละ
จะเอามาเกลี่ยใส่ผู้ชนะได้
ผู้ชนะ พักของผู้ชนะก็จะมีคะแนนปาร์ตี้ลิสต์มากขึ้น
ฉะนั้นคราวนี้จะไม่ใช่แค่ผู้แพ้นะที่ฟ้องผู้ชนะที่ร้องผู้ชนะ
ผู้ชนะก็จะร้องผู้แพ้ได้ เอาถ้าถ้าร้องกันมากๆหลายเขต
ถ้าเป็นใบเหลืองหลายเขต ก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่หลายเขต
แล้วถ้ามีการจัดเลือกตั้งใหม่หลายเขต
ปัญหาก็คือว่าภายในสามสิบวัน
หนึ่งเดือนโดยประมาณเนี่ย คุณจะประกาศผลการเลือกตั้ง
เพื่อให้เปิดสภาได้ไหมครับ อันนี้เสี่ยง
เสี่ยงที่จะไม่ได้ ถ้าเสี่ยงที่จะไม่ได้
ไปเปิดสภาเอาหลังจากการเลือกตั้งวันหย่อนบัตรสองเดือน
ไปตรงกับวันที่แปดพฤษภาคมแต่การพระราชพิธีสำคัญ
มีวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกพฤษภาคม
อันนี้ อันนี้เป็นไปไม่ได้แน่ ถัดมาก็คือว่า
ถ้าจะเลือกก่อนเลือกทีหลังการพระราชพิธี
ก็แปลว่าให้รัฐบาลชุดเก่า ทำงานถวายเกี่ยวกับงานพระราชพิธีไป
เสร็จงานราชพิธีแล้วเนี่ย จึงมีการเลือกตั้ง
ไม่ได้ครับ เพราะจะเกินกรอบเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
หนึ่งร้อยห้าสิบวันตั้งแต่ประกาศใช้กฎหมายเนี่ย
ก็ลงล็อกเอาวันที่เก้า พฤษภาคม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
ถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นใช้กสชใช้มาตราสี่สิบสี่
ไปแก้ตัวเลขสิ ก็ไม่ได้อีกเพราะ คำสั่งมาตราสี่สิบสี่
ไปล่วงล้ำไปแก้รัฐมนูลไม่ได้
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย การเลือกตั้ง
จะเป็นวันไหน เห็นหนังสือพิมพ์รายงานข่าว
เขาก็ไล่เลี้ยงไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่สิบมั่ง
สิบมีนาสิบเจ็ดมีนายี่สิบสี่มีนาเอาให้ตรงกับวันอาทิตย์
บ้านเราการเลือกตั้งมีปัจจัยหนึ่งคือต้องตรงกับวันอาทิตย์
วันเสาร์ก็ไม่ได้เพราะเขาบอกว่า บางบริษัทคนยังทำงานอยู่
วันเสาร์ธรรมเนียมการเลือกตั้งก็มีวันอาทิตย์มาตลอด
มีคนถามว่า เอาวันธรรมดาได้ไหมจะได้มีตัวเลือกง่ายขึ้น
เพิ่มขึ้นแล้วประกาศให้เป็นวันหยุดเหมือนในหลายประเทศเนี่ย
เขาไม่จ้องจะเลือกเอาวันอาทิตย์เขาเลือกวันธรรมดา
แล้วประกาศให้เป็นวันหยุดอันนี้ก็มีข้อเงื่อนไขอยู่
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาจริงคงต้องลงวันอาทิตย์ใด
วันอาทิตย์หนึ่งของเดือนมีนาคม ของเดือนมีนาคม เพื่อที่จะเปิดสภา
ไม่ให้ตัวเลขเนี่ยไม่ให้วันเปิดสภา
ใกล้เคียงกับการพระราชพิธีสำคัญ
ก็คอยดูนะครับว่ากรกตจะประกาศอย่างเป็นทางการออกมาวันไหน
กา กฤษฎีกาเลือกตั้งตกลงมาถึงจะประกาศ วันเลือกตั้งได้อย่างชัดเจน
มีคนถามว่าการหาเสียงเลือกตั้งในช่วงเวลาที่จะมีการพระราชพิธีสำคัญอย่างนี้
ห่วงไหมว่าจะมีความหาเสียงที่ดูเดือดรุนแรงและดูบรรยากาศไม่เหมาะสมกับช่วงเวลาและสถานการณ์
ก็ต้องย้อนกลับไปดูครับ ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยความขัดแย้งทางการเมือง ใครเป็นคู่ขัดแย้งกับใคร
สมัยก่อนเนี่ยประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย เป็นคู่ขัดแย้งกันชัดเจนเลยครับ
นั่นแหละเขาดูเดือดกันมาเลยล่ะแต่ว่าคราวนี้สังเกตดูสิครับ
ระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย การให้สัมภาษณ์ผ่านหนังสือพิมพ์ก็ดีการไปพูดจาอะไรต่างๆก็ดี
เขาไม่ใช่คู่ขัดแย้งกันนะครับ แต่คู่ขัดแย้งกลายเป็นว่า พรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นพักที่ คนในเครือข่ายรัฐบาลและเครือข่ายคอสชเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่
พรรคพลังประชารัฐก็ขัดแย้งกับพรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์ก็ขัดแย้งกับพรรคพลังประชารัฐ
เพราะอะไรล่ะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปดูเรื่องว่าที่ผ่านมาทำอะไรกันยังไง
หนึ่งเรื่องไปดึงคนของเขาไปดูดคนของเขา
สอง ที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่า พรรคเพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์เขามีความรู้สึกว่า
อะไรหลายเรื่อง ที่พรรคพลังประชารัฐเอาเปรียบเขา
ฉะนั้นเมื่อมีความรู้สึกว่าดูดคนของเขาไปแล้ว แล้วก็ยังมามีพฤติกรรมเอาเปรียบเขาอีก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอัด งบประมาณโครงการอะไรต่างลงไปที่
ทำให้มีผลต่อการเลือกตั้งถึงแม้จะยืนยันว่า คิดกันมาก่อนแล้ว
แต่ในทางการเมืองเขาไม่เชื่อ อ่าแล้วไหนจะมีการเรื่อง
อย่างที่บอกอะไปดูดคนของเขา ฉะนั้นเปิดเวทีขึ้นมาเลือกตั้งเนี่ย
ความขัดแย้งที่อยู่บนหน้าสื่อไม่ใช่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์
แต่จะเป็นเพื่อไทยกับพลังประชารัฐประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ
ฉะนั้นพูดมาถึงตรงนี้ถ้าพักพลังประชารัฐ
จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองจากนี้ไปหยุดเอาเปรียบ
ทำอะไรก็ได้ที่เขาคิดว่ามีไมตรีต่อกัน
การเลือกตั้งการหาเสียงเลือกตั้งจะไม่ดูเดือดรุนแรงอยู่บนหน้าสื่อหรอกครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของการเมืองวันนี้ครับ